ท่านผู้ชมครับเราตามหาหมีควายกันต่อนะฮะ
เป็นลูกหมีควายที่นครนายกนะครับคือวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยาน
ก็ส่งทีมไปแกะรอยตามหามันนะฮะเพราะไม่รู้ว่าจะพลัดหลงจากแม่มา
หรือว่าจะมีแม่มีพ่ออะไรอยู่ด้วยหรือเปล่า ชาวบ้านเขาก็หวั่นกลัว ใช่
นะจะเกิดอันตรายนะครับคุณติ กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
วันนี้ก็ลงพื้นที่นะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนะฮะ
ดูตรงส่วนของชาวบ้านที่เจอเมื่อวานก่อน
ตอนที่เขาไปเจอนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ

ใส่อะ บักขามน้อย บักขามไปไหน จับจับจับ เอาเอาไม้ดันไว้เอาไม้ เอาไม้ดันหนานไว้ โอ้โหมันจะบอกกัด
ไปแล้วไปแล้ว กูจะไม่กล้าจับหรือไง เหี้ยแม่งไม่ไหวว่ะ มันมันมัน อย่างกับหมูป่า ไปแล้วโดนโดนโดนออกไปโดนโดนโดนเข้าไปในป่าแล้ว ไปแล้วเดินวิ่งมุดเข้าร่อง ไปแล้ว โอ้ โห ไปนี่กูว่า
เรียกหมีซะน่ารักเลยนะคะ แล้ววิ่งตามบอก คงไม่เจอหมีคงจะเจองูซะก่อน ถูกต้อง
เข้าไปลึกกว่านั้นไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว
ชาวบ้านบอกตอนแรกนึกว่าเป็นสุนัขค่ะมองไกลอะ นะลูกหมีควายนะฮะ
แต่เข้าไปโพรงลึกไปเนี่ยก็คือกู้ภัยที่เข้ามาช่วยชาวบ้านช่วยตามจับมันเขาก็ถ่ายคลิปไปด้วย
บอกถ้าเข้าไปลึกกว่านี้เนี่ยเจองูจงอางแน่ก็เลยต้องถอนทัพมาก่อนนะฮะ
แต่ชาวบ้านเขาก็เอาละทีนี้ยุ่งแล้ว นะตรงนี้คือพื้นที่หมู่หกนะครับตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ ค่ะ
นี่เป็นภาพเมื่อเย็นวานนี้นะครับอาสากู้ภัยเองก็มาช่วยแต่ว่าจับไม่ได้
โดรนขึ้นบินสำรวจพื้นที่ด้วยครับพบว่าพื้นที่ตรงนี้โอ้โหเป็นพื้นที่ป่าสิบกว่าไร่นะฮะ
แล้วมันก็เชื่อมต่อกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะครับ
หาเมื่อวานนี้ตั้งแต่เย็นจนค่ำก็ไม่เจอลูกหมีนะแม่หมีก็ไม่เจอพี่ป้าน้าอาหมีก็ไม่เห็นนะ
วันนี้เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกันต่อนะครับยังไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะฮะ
แต่ผู้นำชุมชนก็แจ้งชาวบ้านไว้ก่อนว่าให้ระวังอันตรายนะ
คือไม่รู้ว่าเดี๋ยว ลูกหลานลูกเด็กเล็กแดงชาวบ้านเดินอยู่พื้นที่แถวนั้นเจอขึ้นมานี่จะยุ่งนะครับ
นายชนะดีเสียงคนที่เจอหมีเนี่ยเจอคนแรกเลยเขาบอกว่าไปเจอที่ข้างบ้านตรงนี้ฮะ
มีต้นไม้อยู่แถวนี้ นะฮะ พุ่มไม้อยู่แถวนี้นะครับเจอ ปืนกันได้ ยังไงครับ
เขามาเห็นลูกหมีเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับมาเจอโดยบังเอิญ
มันกำลังแทะต้นบอนอยู่ทีแรกคิดว่าหมา ตัวมันเล็กนะครับ ค่ะ
ก็ลองโยนก้อนหินไปนะจากนั้นโอ้โหพอมันลุกขึ้นมาเอาหมีนี่ไม่ใช่หมาแล้วนะครับ
แล้วมันก็เดินหนีเข้าป่าย่าไปนะครับท่าทีก็ลักษณะไม่ได้หวาดกลัวอะไรมากนักนะครับ
เขาก็เลยกลัวว่าจะมีแม่หมีอยู่แถวนี้ก็เลยแจ้งกู้ภัยนะให้มาช่วยนะครับ
แต่ก็จับไม่ทันนะครับคาดว่ามันคงมาจากเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่เป็นแนวเขตป่าติดต่อกันกับพื้นที่ตรงนี้ครับ
ประมาณแค่ไหน อืมคิดว่ามันมันมันดุไหม ดุไหม ประมาณหมาเนี่ย ฮะ มันไม่ดุนะ มันหันหน้ามันก็เดินไปเดินเลย อ๋อแล้วพี่ดูว่ามันเป็นหมีอะไรอะ น่าจะเป็นหมีควายเหรอตัวดำตัวดำ อ่าวันนี้ก็ต้องตามกันต่อนะฮะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ใช่ค่ะ
แล้วก็สัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะครับ
หัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกด้วยลงพื้นที่ไปเอากรงไปด้วย แล้วก็เอาติไปด้วย นี่นะฮะคุณกิติศักดิ์วิรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ค่ะ
เพื่อตามหาลูกหมีควายนะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีแม่มันอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สำรวจพื้นที่ก่อนนะฮะ
ขึ้นถ่ายภาพใช้โดรนเดินสำรวจนะครับ
เพื่อวางแผนในการติดตามนะครับ
ก็ต้องตามจากรอยเท้าก่อนนะ

นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ลงไปแล้วนะครับ
จากการประเมินจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเนี่ย
แล้วก็คลิปที่เห็นที่กู้ภัยถ่ายได้นะครับ

ขนาดตัวเนี่ยมันก็สูงสักประมาณเด็กผู้ชายอายุหกเจ็ดขวบ
ถ้าเทียบตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ
ส่วนสูงน้ำหนักของเด็กชายวัยหกเจ็ดขวบเนี่ย
น้ำหนักก็จะประมาณสักยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามกิโลกรัม
ถ้าไปเทียบกับลูกหมีนะฮะ
ก็จะประมาณสักอายุสองปี
น้ำหนักสักสามสิบกิโลกรัมนะครับ
ซึ่งถ้าลูกหมีอายุประมาณสองปีเนี่ย
ปกติแล้วแม่หมีเนี่ยจะเลี้ยงลูกถึงอายุประมาณสามปีถึงจะแยก
เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าแม่มันจะอยู่แถวนี้
หรือไม่ก็มันพลัดหลงกับแม่มาแล้วเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน
นี่ค่ะคือการค้นหาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
จุดแรกก็เริ่มที่แนวป่าที่อยู่ห่างจากจุดชาวบ้านที่เจอลูกหมีประมาณสองร้อยเมตร
อันนี้คือจุดแรกที่พยายามหากันนะคะ
ไม่เจอไม่เจอร่องรอยอะไรเลย
เจ้าหน้าที่เลยทำแบบนี้นะคะก็เอากรงดักหมีไปวางเอาไว้สองกรง
แล้วก็เอาลูกขนุนสุกใส่ไว้ในกรง
ล่อลูกหมีให้เข้ามากินขนุนนะคะ
พอเข้ามาก็จะติดกรงอยู่ในกรงอะนะ
กรงวางห่างกันสักสองร้อยเมตรได้นะคะทำแบบนี้
จุดที่สองเจ้าหน้าที่ค้นหาที่บริเวณท้ายป่าค่ะ
อยู่ห่างจากจุดที่วางกรงออกไปสี่ร้อยเมตร
นี่ตรงนั้นก็ไม่มีร่องรอยอะไร
แล้วก็ไปหาแถวท่อส่งน้ำตรงนั้นมีวัชพืชขึ้นปกคลุมนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรวิ่งอยู่
ตอนแรกคิดว่าอุ๊ยเจอแล้วแน่เจอลูกหมีแล้วแน่
เอามีดฟันวัชพืชที่ขึ้นปกคลุมท่อส่งน้ำนะครับ
ก็หาหาหาไม่เจอได้ยินเสียงแต่ไม่เจอ
ก็เลยยุติการค้นหาครับตอนนี้ความหวังก็คือ
หวังว่าลูกหมีจะเข้าไปกินขนุนที่อยู่ในกรงดักอ๋อ
วางไว้สองกรงตอนนี้ก็รอก่อนนี่นะคะที่วางไว้
นายชนะพุ่มทองเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
มีความชำนาญในการแกะรอยสัตว์ป่านะคะ
บอกว่าวันนี้คือไม่เจอร่องรอยอะไรเลย
รอยเท้ารอยกรงเล็บหรือว่าอึของลูกหมีเนี่ยไม่เจอ
มีแค่รอยเก่าที่ลูกหมีควายนั่งกินบอลเมื่อวาน
เมื่อเช้าได้ยินเสียงเหมือนเสียงสัตว์กระโดดลงน้ำอะค่ะ
พอไปตรวจสอบแล้วน่าจะเป็นสัตว์อื่นมากกว่านะคะ
ไม่น่าจะใช่ลูกหมีตัวนี้
ไม่เจอครับรอยอึรอยเท้าไม่เจอไม่เจอเลย

เห็นว่าเมื่อเช้านี้ได้ยินเสียง

ดูแล้วมันไม่มีไม่มีไม่มีรอย

หรืออะไรก็ต้องออก ออกหากิน แต่ช่วงกลางวันเนี่ยส่วนมากเขาจะหมกตัว
ด้านหัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกนายทวีปล้อมวงก็บอกว่า
ลูกหมี น่าจะพลัดหลงกับแม่หมีค่ะ ไม่เจอ
ก็เลยทำให้ลูกหมีอยู่ตัวเดียวออกหากินเอง
ว่าน่าจะมาจากผืนป่าเขาใหญ่เพราะว่าอยู่ห่างกันไม่เกินสิบกิโลนะคะ
ร่องรอยของแม่หมีในพื้นที่ก็ยังไม่เจอเลยค่ะส่วนที่ชาวบ้านอาจจะกังวลใจว่า
ลูกหมีจะไปทำร้ายชาวบ้านหรือเปล่าเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าลูกหมีวัยนี้ยังไม่ค่อยอันตราย
ไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่นะคะแต่ลูกหมีอายุเท่านี้ถ้าอยู่ตัวเดียว
อืมจะเป็นอันตรายกับตัวลูกหมีเองมากกว่าเพราะถ้าหลงทางแล้วก็ไปเจอคน
ลูกหมีอาจจะถูกทำร้ายครับเลยอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ถ้าเจอลูกหมีอย่าเพิ่งไปทำร้ายให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อไปจับตัวค่ะ
ถือว่าอันตรายไหมก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับครับ
เพราะว่าตัวเขายังเล็กอยู่นะฮะ อย่างเงี้ยถ้าหากว่าชาวบ้าน
ความดุร้ายความอะไรก็ไม่เท่าไหร่ทีนี้ กลัวจะเป็นอันตรายต่อตัวเขามากกว่า
นะครับคือว่าเขาจะหลงทางหาหาที่ทางไม่เจอนะครับ
ไม่หลงจากแม่หากินเองนะครับ ก็ไม่อยากให้ใครเจอแล้วไปทำร้ายเขา
ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่ตากข้าวอยู่ตรงจุดที่เจอลูกหมีเนี่ยนะคะ ครับ
นายบุญมาอินทรวงก็บอกว่าเจอลูกหมีเดินออกมาตอนเช้า
ที่ออกมาตากข้าวช่วงตีห้าถึงหกโมงเช้าเจอมาสองวันแล้วนะคะ
ช่วงเวลาเดียวกันเลยใช่แต่เขาไม่กล้าเดินตามไปดูครับ
คือเห็นว่าอยู่ตัวเดียวก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกหมีแหละเพราะตัวเล็กอยู่
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวจากชาวบ้าน ครับ
ว่าไปเจอตรงไหนอะไรยังไงช่วงเวลากี่โมง
ลูกหมีจะติดกับดักที่เจ้าหน้าที่ทำเอาไว้ไหมแล้วจะประเมินกันอีกทีนะคะ
ว่าจะออกค้นหากันอีกครั้งเมื่อไหร่สรุปแล้ววันนี้ก็ยังไม่เจอร่องรอยอะไรเลยค่ะ
ขนุนไว้ในกรงใช่ไหม ใช่ค่ะขนุนกลิ่นหอมกลิ่นแบบไวอะ
เห็นติมาถือขนุนมาด้วย อ้าวแย่งหมีออกมาเหรอคะ
สงสัยซื้อมาเองซื้อมาเอง